ส่วนคดีนี้มีความคืบหน้าค่ะที่เมื่อวานเล่าไปนะคะ
ตำรวจอุดรธานีก็ทำงานเร็ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงครึ่งยี่สิบสี่กันยายนช่วงค่ำเมื่อวาน
จับคนร้ายได้ที่มีคนร้ายขับรถเก๋งไปที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
คนร้ายเข้าไปในบ้านใช้ปืนยิงชายหญิงคู่นึงที่เขาเป็นแฟนกันอายุแค่สิบเจ็ด
ฝ่ายชายเนี่ยถูกยิงเข้าที่หัวคือแบบหัวเละเลยอะค่ะ
ตาเนี่ยถลนออกมาทางด้านซ้ายบาดเจ็บสาหัส
ส่วนฝ่ายหญิงวิ่งหนีออกจากบ้านแล้วก็ไปให้เพื่อนบ้านช่วย
หนีเข้าไปในบ้านเพื่อนบ้านคนร้ายก็ไล่ยิงไล่หลังไปด้วยนะ
ก็ถูกยิงเข้าที่สะโพกคนร้ายขโมยโทรศัพท์มือถือของทั้งคู่ไป
ทีนี้ตอนแรกตำรวจยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ตั้งข้อสังเกตไว้หลายอย่างเอ๊ะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว
เป็นเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า
สุดท้ายพอจับคนร้ายได้คนร้ายบอกว่าตั้งใจจะไปลักทรัพย์
คิดว่าในบ้านไม่มีคนอยู่พอมีคนอยู่ก็เลยต่อสู้กันก็เลยยิงใส่
วันนี้พาไปทำแผนนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึง
โอ้โหพ่อแม่คือรุมสาบแช่งอะ

ต้องยิงกันขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุก็คือนายทัศน์พรมศรีจันทร์อายุ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่นำไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจสามสิบนายรักษาความปลอดภัย
ญาติและคนใกล้ชิดของทั้งคู่ที่บาดเจ็บเนี่ยก็ตะโกนด่าทอนะคะ
คนเจ็บทั้งคู่ชื่อว่านายปรัชญาประสงค์ผลอายุ๑๗
และนางสาวจิระนันวงขุมเงินอายุ๑๗
ทั้งคู่เขาเป็นแฟนกันและทั้งคู่บาดเจ็บสาหัส
เขานอนอยู่ในบ้านนะคะในหมู่บ้านมะลิวันวิลล่า
เลี่ยงเมืองเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วคนร้ายก็ขับรถไปจอดหน้าบ้านแล้วก็เข้าไปยิง
เอาโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องนะคะ
ตำรวจออกไล่ล่าก็คือไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
รู้ตัวคนร้ายแล้วก็จับกลุ่มช่วงค่ำเมื่อวาน
ไปจับได้ที่บริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่งในอำเภอกุจจับ
พร้อมปืนหนึ่งกระบอกและโทรศัพท์ไอโฟนสองเครื่อง
เป็นของกลางที่เอาของคนเจ็บไปเนี่ยก็เจอ
ทะเบียนกไก่สรศรีเจ็ดห้าสองหนึ่งอุดรค่ะ
แม่ของคนเจ็บก็เลยบอกว่า โหดเยี่ยมขนาดนี้
ประหารชีวิตผู้ต้องหาเลยได้ไหมอยากให้รับโทษสูงสุด
ทางกฎหมายลงโทษถึงขั้นที่ผมไปสัมภาษณ์ ผู้ต้องหาเขา
สำนึกผิดแล้วก็ฝากขอโทษ เราเราเรา
เราจะให้อภัยไหมครับ ไม่ให้แล้วเนาะ ให้ทำไมทั้งชีวิตเลย ครับ ครับ ชีวิตลูกหนูนะคะพี่ ลูกหนูยังไม่มีอะไรเลย ลูกหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ชีวิตแรก จะให้
ทางกฎหมายลงโทษถึงขั้นขั้นไหนครับ ชีวิตเลยค่ะพี่ลูกหนูมีชีวิตนะคะ ครับ เขามาทำกับลูกหนูแบบนี้ทำไม ต้องการแค่ แค่ทรัพย์สินต้องฆ่าเด็ก

คนร้ายก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมยิงใส่หัว
ปรัชญาวัยสิบเจ็ดนี่อาการสาหัสกระโหลก
เปิดตาถลนออกมาจากเบ้าตา
นี่ถ้าพ้นขีดอันตรายมาก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเลยนะ
ใช่ผู้ต้องหารับสารภาพค่ะว่าทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทขนส่งสินค้า
เงินเดือนสองหมื่นบาทแต่งงานมีลูกสองคน
แต่เงินเดือนไม่พอใช้ แล้วยังไงรู้ไหม
ยักยอกเงินบริษัท อืมมาใช้จ่ายส่วนตัวแสนนึงครับ
แต่เงินไม่พอก็เลยไปตระเวนลักทรัพย์ตามบ้าน
ถึงว่าขับรถเก๋งมา นี่ความจริงก็มีงานมีเงินนะ ใช่
ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหไม่มีอะไรเลย
ต้องบริหารจัดการเงินตัวเองให้ได้สิแล้วมาก่อเหตุแบบนี้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมดนะคะ
แล้วคนร้ายบอกว่าคือขับรถตระเวนไปเรื่อยนะไล่ตามบ้านเพื่อจะไปลักทรัพย์อะ
พอมาถึงบ้านหลังเกิดเหตุคิดว่าไม่มีคนอยู่ปีนรั้วเข้าไปงัดประตูห้องครัว
เอาทีวีไปแล้วนะทีวีจอแบนสี่สิบสี่นิ้วยกไปไว้ในรถเก๋งแล้วนะ
แต่กลับขึ้นไปในบ้านอีกรอบขึ้นไปชั้นสองไปหาอีกว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า
พอขึ้นไปปุ๊บไม่มีอะไรเดินลงมาเนี่ยลูกชายเจ้าของบ้านเปิดประตูห้องออกมาเจอพอดี
แล้วแฟนสาวเขาอยู่ด้วยคนร้ายบอกว่าก็เลยกลบเกลื่อนทำเนียนว่ามาทวงหนี้กับคนที่ชื่อชะนิดา
ลูกชายเจ้าของบ้านบอกว่าไม่มีอะคนชื่อนี้ แล้วก็ไล่ให้ออกจากบ้านจังหวะนั้นก็เลยต่อสู้กัน
ตัวแฟนสาวเขาก็เลยโทรศัพท์แจ้งญาติ คนร้ายก็เลยใช้ปืนยิงยิงใส่หัวของฝ่ายชายนะคะ
ส่วนแฟนสาวก็วิ่งหนีออกจากบ้านคนร้ายก็ดึงแขนปืนบอกว่าอ้างว่าปืนลั่น ถูกสะโพกฝ่ายหญิงอะ
ผู้หญิงเขาก็วิ่งหนีมันไล่ยิงวิ่งตามไล่ยิงอีกอะค่ะ โอ้โห
หลังจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือไอโฟนสองเครื่องของทั้งคู่วิ่งออกจากบ้านไป
ขับรถหนีไปเอาปืนไปทิ้งในโอ่งแดงในบ้าน
ตื่นเช้าก็ไปทำงานปกติดูสิเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายถูกจับนะคะตำรวจบอกว่าอาการของนายปรัชญาตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายเลย
คุณผู้ชมถูกยิงเข้าที่หัวส่วนแฟนสาวปลอดภัยแล้วนะคะ
คนร้ายก็อ้างว่าก็ปัญหาหนี้สินก่อเหตุครั้งแรกปืนซื้อทางออนไลน์ค่ะ
นั่นไง มันหาง่ายมาก สั่งซื้อออนไลน์ อืม
ตำรวจก็เลยเตือนนะคะว่าก็จะต้องปิดบ้านปิดช่องให้ดี
ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมเดี๋ยวนี้คนร้ายมันโอ้โหก่อเหตุกันอุกอาจจริง

คือเงินไม่พอใช้ก็ต้องไปหาทางอื่นให้มีรายได้เพิ่มขึ้นถูก
ในทางสุจริตค่ะไม่ใช่ทำแบบนี้ ทำผิดตั้งแต่ยักยอกทรัพย์บริษัทแล้วอะ
ยักยอกเงินแล้วมาลักทรัพย์เขาอีกมาทำร้ายร่างกายคนอื่นเขาอีก